ไอ้ที่ว่าแปลกอย่างเดียวไม่พออายุอนา
เขาบอกว่ามีเป็นร้อยปีเลยทีเดียวเชียวนะ
เราก็รวบรวมเอาไว้แล้วว่ามีแต่ต้นไม้อะไรบ้างนั้น

เป็นร้อยปี ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลย นั่นก็คือต้นไม้นั่นเอง แหม เล่นเกริ่นมาด้วยคำถามเกี่ยวกับต้นไม้แบบนี้
แน่นอนครับว่าวันนี้ตลอดข่าวได้รวบรวมเรื่องราวของต้นไม้ยักษ์อายุนับร้อยปี
ต้นไม้ยักษ์ที่ว่ามีอายุเท่าไหร่และสวยงามขนาดไหน
ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
มาประเดิมกันที่ต้นไม้ยักษ์ต้นแรก
ช่างเป็นต้นไม้ที่ใหญ่เสียจริงเลยนะครับ
นี่คือภาพของต้นกระบอกยักษ์อายุหนึ่งร้อยปี
ที่ยืนต้นตรงานอยู่ในเขตชายแดนไทยกัมพูชา
แถวบ้านป่าอาอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
ด้วยความที่ต้นกระบบต้นนี้มีอายุยืนนาน
ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เชื่อว่าต้นไม้ต้นนี้
ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาศัยอยู่ภายใน
ชาวบ้านจึงรวมตัวมากราบไหว้ขอโชคกับต้นกระบอกยักษ์ต้นนี้กันอย่างต่อเนื่อง
โดยชาวบ้านที่เคยได้โชคเขาก็บอกว่า
เคยมีคนเห็นเงาปริศนาคล้ายคนนั่งอยู่บนกิ่งของต้นกระบอก
ชาวบ้านที่เห็นเลยยกมือไหว้ขอโชคแล้วก็ได้รับโชคดังสมปรารถนา
จนทำให้ชาวบ้านคนอื่นที่ได้ยินข่าวต่างพากันมาขอโชคกับต้นกระบอก
ต้นนี้นับตั้งแต่นั้นมา
มาต่อกันที่ต้นไม้ยักษ์ต้นที่สองกับต้นจามจุรียักษ์อายุสาม
นี้เป็นความสวยงามของต้นจามจุรียักษ์ที่มีอายุเก่าแก่ถึง สามร้อย ปี
ที่ยืนต้นเด่นเป็นสง่าอยู่ที่วัดจอมศรีในพื้นที่บ้านนามะเขือ
ตำบลนามะเขืออำเภอปลาปากจัง
โดยต้นจามจุรียักษ์ต้นนี้มีความสูงถึงสามสิบเมตร
ลำต้นใหญ่ขนาดแปดเมตรและมีใบเฟิร์นขึ้นปกคลุมสวยงามทั่วทั้งลำต้น
แถมยังถูกจัดอันดับให้เป็นต้นจามจุรียักษ์ที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยอีกด้วย
นอกจากความใหญ่โตแล้วต้นจามจุรีต้นนี้ยังมีเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์แฝงมาอีกด้วย
โดยคนโบราณเล่าว่าหากใครได้มากราบไหว้พระนาคปรก
ที่ประดิษฐานใต้ต้นจามจุริยักษ์ต้นนี้จะมีโชคลาภและความเจริญในชีวิตนั่นเอง
แล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นการรวบรวมเรื่องราวของต้นไม้ยักษ์อายุนับร้อยปีที่เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์และให้โชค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
ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะ ใช่ค่ะ